คุณผู้ชมจำคดีของน้องชมพู่ได้ไหมคะที่เสีย
ชีวิตที่บ้านกกอกในจังหวัดมุกดาหารคดีก็
ยังไม่สามารถที่จะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ระหว่างที่
ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนก็มีการสาวไปถึง
บุคคลต่างต่างที่อยู่ภายในบ้านกกอกนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ
ลุงพลแล้วก็ป้าแตนด้วยนะคะที่เข้ามาถูกตำรวจเนี่ยมา
ดูเรื่องของคดีนี้จนกลายเป็นจุดสนใจของสังคมต่อมาก็มี
หลายๆภาคส่วนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อ
วันที่สองตุลาคมก็มีการแถลงความคืบหน้าของคดีนี้ด้วย
หนึ่งในผู้ที่ไปติดตามคดีก็คือหมอปลานะคะแล้วก็คนสนิทกับลุงพลต่าง
ก่อนหน้านี้ล่าสุดมีการออกมาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ
ก็ไปพบกับทางด้านของผู้การผู้การตำรวจเมืองมุกดาหารนะคะ
ล่าสุดเนี่ยหมอปลาออกมาประกาศนะคะประกาศเลยว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้
แล้วก็เลิกติดตามเพราะว่ามีคนบางกลุ่มให้ข้อมูลเข้าข้างคนกระทำผิด
ส่วนเรื่องปัญหากับลุงพลให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
สรุปเขามีปัญหาอะไรกันเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาไล่เลี่ยงนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล
พร้อมด้วยนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาพร้อมกับนางสาวรพัฒน์สอน
ฤทธิธนภัยบูลหรือน้ำฟ้าซึ่งเป็นภรรยาของหมอปลานะคะ
รวมถึงคุณอุ๊บวิริยะพงษ์อาถรรพ์ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายโนบิตะ
คือทั้งหมดเนี่ยเดินทางไปค่ะเพื่อไปพบกับพลตำรวจตรีสันธานอินทรจันทร์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารไปพบเพื่อมอบกระเช้าของขวัญ
และไปสอบถามความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ด้วย ในครั้งนี้นะคะ
หมอปลาเนี่ยมีการประกาศต่อหน้าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
เข้าใจทำไมตำรวจถึงทำงานยากในคดีนี้เพราะมีคนบางกลุ่มให้ข้อมูลเข้าข้างคนกระทำผิด
โดยหมอปลาเปิดใจถึงเหตุผลเริ่มแรกที่ตั้งใจมาที่บ้านกกอกเพื่อจะติดตามคดีน้องชมพู่
บอกว่าตอนนั้นได้นัดบุคคลหนึ่งในคลิปเสียงที่นำส่งให้กับตำรวจก่อนหน้านี้
เพื่อเป็นเบาะแสในการคลี่คลายคดี แต่พอมาถึงวันที่จะเข้ามาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารจริงๆ
บุคคลดังกล่าวกลับปฏิเสธไม่ขอให้ข้อมูล ทั้งที่ทีมงานของตนเองได้พูดคุยนัดหมายล่วงหน้ากันแล้ว
แต่สุดท้ายยังเปลี่ยนใจไม่มาให้ข้อมูลเลยจึงขอประกาศเลิกสืบเลิกติดตามคดีนี้แล้ว

รู้แล้วว่าไม่มีใคร อยากรู้แล้วครับว่า
ใครฆ่านอกจากคนไทยทั้งประเทศอยากรู้
ทีนี้มาถึงประเด็นที่สังคมกำลังจับตามอง

เรื่องราวที่ลุงพลมีปัญหากับภรรยาหมอปลานะคะ
ประเด็นการผิดนัดหมายจนกลายเป็นดราม่า
ทำให้ภรรยาของหมอปลาเนี่ยร้องไห้น้อยใจที่เดินทางมาหาลุงพลกับป้าแตนถึงบ้าน
แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยกลับไม่อยู่บ้านทั้งๆที่มีการนัดกันเอาไว้แล้ว
คือเรื่องนี้หมอปลาบอกค่ะยอมรับว่าภรรยาเนี่ยแอบน้อยใจจริงๆ
นัดกันแล้วทำไมผิดนัดกันแบบนี้
ล่าสุดนะคะทั้งสองฝ่ายได้มีการปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะ
แล้วก็ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อไป
ด้านลุงพลบอกนะคะว่ายอมรับในการตัดสินของหมอปลา
ในการตัดสินใจของหมอปลาที่จะประกาศเลิกติดตามคดีนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาหมอปลาเนี่ยก็ช่วยมาตลอด
และเชื่อมั่นค่ะว่าต่อไปเดี๋ยวคงจะให้ความช่วยเหลือเช่นเดิมเหมือนเดิม
ส่วนปมปัญหากับภรรยาของหมอปลาก็ต้องปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ
ภรรยาของหมอปลาคงจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขา
ยืนยันค่ะยืนยันว่าลุงพลเนี่ยยังเป็นคนเดิม
ไม่ได้เปลี่ยนไปอะฟังเสียงค่ะ
ณตอนนี้ก็คือ ผมได้ทำ ทำเรื่องที่ทำให้พี่น้ำฟ้าไม่ รู้สึกไม่สบายใจก็ต้องให้ เวลา ให้พี่น้ำฟ้าได้
ไปและจะปิดฉากคดีนี้ให้ได้แน่นอนแม้หมอปลาจะบอกเลิกติดตามคดีไปแล้วก็ตามค่ะ